ชมด้วยความเป็นห่วงก่อนนะครับถ้าเปิดเสียงดังเบาเสียงลงได้นิดหนึ่ง
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนึกว่าหนังสงคราม
แต่มันเป็นเหตุการณ์จริงมีการปาระเบิดเสียงดังตุ้มต้าม
ทำเอาชาวบ้านสมุทรพระสมุทรเจดีย์เนี่ยตกใจกันไปดูฮะ
การใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะฮะ
และคุณผู้ชมนี่คือเรื่องจริงเหตุการณ์จริงไม่ใช่หนังสงคราม
เสียงระเบิดที่มันดังขึ้นชาวบ้านก็ตกใจ

เนี่ยโอ้โหนึกว่าอยู่กลางสมรภูมิรบทำไมมันมีทั้งควันมันมีทั้งเสียงดังแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการครับ
มีการปาระเบิดปิงปองข้ามฝั่งกันไปมาแล้วมีการตะโกนท้าทายกันด้วย
ฝั่งหนึ่งหลบอยู่หลังรถฮะมันจะมีรถคันสีขาวจอดอยู่เหมือนเป็นบังเกอร์ให้นะ
ก็หลบอยู่ตรงนั้นเห็นไหมครับรถคันสีขาว
แล้วก็ตะโกนข้ามไป ปาระเบิดปิงปองข้ามไป
ฝั่งนู้นก็ปลาข้ามมาตะโกนด่าสวนกลับมาอีกครับ
นอกจากระเบิดและคำด่าที่ตะโกนกันไปกันมาแล้ว
ปรากฏว่าหากสังเกตดีในมือเหมือนมีอาวุธนะฮะ
เหมือนของมีคมยาวเป็นเหมือนมีดพระด้ามยาว
คล้ายจะเป็นมีดตัดอ้อยด้วยเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบเพิ่มเติม
แล้วเขาไม่สนใจเลยนะครับดูนะฮะว่าระหว่างที่เขากำลังปาระเบิดใส่กันเนี่ย
รถยังวิ่งนะมีทั้งกระบะวิ่งมอเตอร์ไซค์วิ่ง
รถเล็กรถใหญ่วิ่งเขาก็ไม่หยุดครับ

แหมกล้องบังเอิญกดต่ำลงพอดีนะฮะ
ประชาชนใช้ถนนเดือดร้อน

เพจ เฟซบุ๊ก บล็อกอาชีวะทุกสถาบันเอามาโพสต์ไว้
แล้วคนก็ไปแสดงความเห็นกันเยอะมาก
เช้าที่ผ่านมาเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ครับ
พิกัดจุดเกิดเหตุปากซอยสุขสวัสดิ์ ห้าสิบ

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้นอนไม่หลับเลยได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวาย และดูครับร่องรอยที่หลงเหลืออยู่ฮะ เหมือนกับเป็นชิ้นส่วนของระเบิดปิงปองที่เขาใช้ ปากันอะ ดูนะครับ อะเดี๋ยวลองขึ้นภาพเทียบบรรยากาศล่าสุดก็ได้ อื ม ค่ะ
ซ้ายมือนั่นคือเหตุการณ์ความวุ่นวาย
แล้วตอนที่เราลงพื้นที่บรรยากาศกลางวันคือมันเงียบสงบมาก
มันเหมือนกับเป็นคนละที่คุณมิ้วคุณผู้ชม
เห็นไหมฮะเขาก็ใช้ชีวิตกันปกติ

ชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด
เปิดหน้าต่างไปดูเห็นตรงถนนวัยรุ่นสองกลุ่ม

ฝั่งหนึ่งอยู่ตรงข้ามปากซอยสุขสวัสดิ์ห้าสิบ
มีสัก หกเจ็ด คนปาระเบิดใส่อีกฝั่งหนึ่ง

ฝั่งนี้มีประมาณสักสิบคนแล้วก็มีมีดด้วย
หลังก่อเหตุเสร็จปั๊บ แยกย้ายกันเฉยเลยฮะ

หลาน อายุ สองเดือนแล้วเป็นไงตกใจไหม เลี้ยงหลานสองสองเดือน อ๋อตกใจค่ะตกใจมากเลยลุกขึ้นมาดูก็เห็นเด็กไล่ตีกันเข้าซอยอมราเมื่อคืนวันที่เกิดเหตุมันเสียงดังมาก ค่ะ ตกใจเสียงระเบิดเลย
ส่วนอีกคนเป็นแม่ค้าอาหารตามสั่งแถวนั้นนะครับ
แม่ค้าบอกว่าปิดร้านสักสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนี่ปกติเขาก็ต้องเข้านอนกันแล้วนะฮะ
คนทำมาหากินนะนะรีบนอนรีบตื่น
ปรากฏว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น สองถึงสาม ครั้ง
ก็เลยเปิดหน้าต่างดูครับ
เห็นกลุ่มวัยรุ่นโอ้โหปาระเบิดใส่กันสนุกเลยอะ

ฝั่งหนึ่งมีมีดอีกฝั่งหนึ่งไม่มี

สงสัยว่าไปเจอกันในงานนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดี
แล้วคงตามมาก่อเหตุตรงนี้

ล่าสุดผู้กำกับการสภ.พระสมุทรเจดีย์
พร้อมกับชุดสืบไปตรวจสอบบนถนนสุขสวัสดิ์

แล้วก็อย่างที่ผมให้คุณผู้ชมได้ดูไปตอนแรก

สีดำใช้พันทำระเบิดปิงปองนะฮะ
หลักฐานชิ้นนั้นที่มันตกอยู่
เหล่านั้นชิ้นส่วนเหล่านั้นเนี่ยนะฮะก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน

ตำรวจอยู่ระหว่างไล่ตรวจสอบวงจรปิด

เอาทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะมาดำเนินคดี
ทั้งสองฝ่ายน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะเป็นนักเรียนช่างหรอก

และเขม่นกันและตามมาเอาคืนตรงนี้

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปฮะ
ต้องตามให้ได้นะคะ ปล่อยไว้ไม่ได้แบบนี้ใช่ครับ
มันอันตรายกับชาวบ้านแถวนั้นมากเลยอะ